เราพูดอะไรไว้เราเผื่อคุณผู้ชมเปิดท่านอื่นเปิดมาดู
เราพูดว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเราสองคนดูแลตัวเองแล้วเนี่ย
ต้องยกให้พี่ปุ๋ยในการที่ว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยดูแลตัวเองดีแบบมาก ๆ เลย
พ่ายแพ้กับพี่ปุ๋ยเลยนะ เจอพี่ปุ๋ยตอนแรกนึกว่าอายุเท่าพวกเรา
ว้ายขอบคุณมากค่ะป้าศรี นึกว่า
รุ่นฟังเพลงพี่สอนรามมาด้วยกัน
ดาดีดาดีดาดาดีดา

ใช่ไงเขารู้เขารู้เธอทำหน้าไม่ถูก

โอเคนะคะนะคะ แล้วมันโอเค จริงๆพี่ ปุ๋ย
เพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ปุ๋ย

ก็นั่นน่ะดิ

แต่ที่เพิ่มเติมนึกว่าความกระจ่างใสนะเพิ่ง

ตอนที่ออกกองโฆษณาด้วยกัน
คือพี่พี่ปุ๋ยยังมีแบบว่ามีจุดมีกระมีอะไรอย่างนี้นิดนึง

เอาง่ายเลยอดีตเนี่ยพี่ทำอะไรมาบ้าง

มันเจอทั้งมลภาวะทั้งหมดเลยกับผู้ชาย

ฉะนั้นอวทมเอาไว้ทำไมยังอยู่ อ๋อ
ยังอยู่อยู่เหมือนเดิมหมดทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมด

แม้กระทั่งกลางค่ำกลางคืนจนลืมตัวเองว่า
ตัวเองเนี่ยวัยห้าสิบกว่าแล้วเหรอ

ทั้งหมดภาพนี้คือเรื่องจริงหมดเลย

อันนี้คือแต่งหน้าแล้วนะเขาบอกว่าคนที่แต่งหน้าแล้วเนี่ย
จะช่วยปกปิด ริ้วรอย เหี่ยวย่นบนใบหน้า แต่กระเทยแก่ๆหรือ ใช่ ใช่
คุณตาคนนี้ขอบอกเลยนะ ไม่ ช่วยอะไรเลยคุณตา
วัยคุณตาจริงแล้วอันนี้เป็นตาจริงคือตาชะลุดตุ๊ดชะลาจริง
ตุ๊ดชราคนนี้ดูสิคะริ้วรอยรอบดวงตามีริ้วรอยยังไม่ว่า
รูขุมขนของผู้ชายอะ มันกว้างมาก กว้างยิ่งกว่าผู้หญิงอีกเพราะอะไร คะเปิดอ้าเลย ใช่ใช่
ใช่ฮอร์โมน เนาะ อันนี้เตือน เลยนะคะ เตือนเด็กสาวและเด็กวัยรุ่นไม่ว่าจะสาวหรือผู้หญิงผู้ชายทั้งหมด
ทุกเพศทุกวัย อายุ ยี่สิบ ปี คอลลาเจนในร่างกายมันปิดวาล์วแล้ว
มันจะไม่ทำหน้าที่ผลิต อะไรให้เราแล้ว ฉะนั้นแล้วเรามีสิทธิ์อย่างเดียวคือใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้มัน อืม
เดิมทีเดียวเด็กๆที่เราเกิดมา ผิวเราจะเรียบเนียน ตึงใส หอมเด็กนะอุ้ยกลิ่นหอมมาก จริง ใช่
แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีปุ๊บ มันเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มน้อยลง เหมือน น้ำที่แห้งบริเวณริมตลิ่งเห็นไหม ลึกลึกลึกล่อง

เหมือนภาคอีสานเลย และหน้าพี่ตอนนั้นเป็นแบบนั้นหน้าแห้ง
เอาง่ายๆ คุณผู้ชมค่ะถ้าอยู่ที่บ้านตอนนี้จับหน้าดูนะ จับหน้าตัวเองเออ
แล้วถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆจับหน้าคุณพ่อคุณแม่ดูเลย
ว่า หน้า มัน มันต่างกันมันแห้งเป็นเลเวล ว่ามันต่างกัน

ได้แบบเฮ้ยเต่งตึงอย่างนี้ ที่สำคัญคือกู้ขึ้นมาได้ ตึงแล้วชุ่มชื้นด้วยนะ

พี่เนี่ยคือไม่ยอมออกทีวีไม่ยอมทำงานไม่ทำอะไรเลย
เขาเก็บตัวอยู่บ้าน จนไปเจอแบบว่าคนในวงการเก็บตัวกบดาน

ปิดนะคะ หา พี่ปุ๋ยช่างแต่งหน้าไป เอาน้ำมันเบรกไปราดรถพี่แล้วค่ะ เขาเพิ่งแต่งให้พี่

แต่คือคือพี่จะให้เผยผิวเลย ให้เห็นเลยคือมันต้อง
กล้องไม่ต้อง เกรงใจนะคะซูมเข้ามาใกล้อีกนิดนึงได้นะคะถูอย่างเงี้ย
ดูสิคะ รูขุมขนดิฉันจากที่รูกว้างเหมือนท่อระบายน้ำหรือท่อพักน้ำของกทม.
ปัจจุบันนี้ดูสิมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเด้งดึงแบบนี้
ผู้ชายในวัยห้าสิบกว่าถ้าเกิดนอนหลับทับหมอนแล้วหน้ายับแบบนี้
กว่าจะคืนตัวได้เที่ยงวันกันเองยังไม่คืนเลย แต่วันนี้ค่ะ ต่อให้หยิกแบบนี้ดูนะคะ
ปล่อยปุ๊บ คืนตัว เห็นไหมไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรเลย แล้วมันเด้งแบบเนี้ย ปึ๊บเออ คืนตัว
อยากได้ไหม เออ ถ้า ชอบอะอยากได้ เฮ้ยกำลังสนใจจะให้ สามีเลยนะเพราะว่าวัยเขาใกล้กัน นะ ลุง เอว้าย ลุงเอวัยใกล้กัน
ต้องควรเลยนะคะ เจ้าเซรั่มตัวเนี้ยมันมีดีมีส่วนผสมที่แบบว่าดีมาก หลายๆตัวโอเค โอ้โหมันคืออะไรที่
แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดนะคะ คุณผู้ชมขาเตรียมตัวเลยนะ กดหมายเลขไว้เลยนะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ คือ

สามารถทำให้ใบหน้าเรียบตึงแล้วก็กระชับได้นะ
ยังไม่พอค่ะ ยังมีอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งส่วน
นั่นคือตัวที่สามารถช่วยคนไทยโดยเฉพาะเลย
อากาศบ้านเราคือร้อนร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ้ ร้อน

ทำให้ใบหน้ามีกระมีฝ้าและ หมองคล้ำดำเปื้อน อืมอะ

แล้วเจ้าเซรั่มตัวนี้มันอยู่ในรูปแบบของกระปุก
ดูสิเข้ม นี่มันเข้ม อ้าวนางไม่ไหลย้อนลงมา
มาก ดูนะคะ เนื้อเซรั่มซึมง่ายมากค่ะนะฮะ
แล้วอันนี้ขอยืนยันการันตีนะคะ
จากฝรั่งเศสเขา ยืนยันกา รันตีเลยว่าฝรั่งเศสเลย
มันสามารถคลายความเครียดและคลายกล้ามเนื้อทุกๆ ส่วนของใบหน้าที่หยาบย่น

เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นเซรั่มที่ทุกคนใช้แล้วแบบว่าลืมอายุไปเลย

สามารถช่วยได้เลย อันนี้นะฮะ ราคากระปุกละหนึ่งเอ่อสองพันเก้า
บาท ถ้า สองพันเก้าร้อย กับประสิทธิภาพนะ เป็นใครใครก็จ่าย เอาจริงๆพี่

แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมโทรทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
ลืม สองพันเก้าร้อย บาทไปเลยนะคะสำหรับกระปุกเดียวจะ ได้ หนึ่ง แถม หนึ่ง และ

ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งแถมโฟมนี้
มูลค่ารวมแล้ว แปดพันห้าร้อย บาท อ๋อรวม แต่จ่ายเพียงแค่

ไม่ถึงพัน ใช่อย่างนี้ไม่ถึงเนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ถึงพัน สามชิ้นอย่างนี้อะอย่างนี้ อย่างนี้ สองพัน
รีบรีบโทรไปนะคะ ที่ไหน
ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะ
ถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินรูดการ์ดได้จองสิทธิ์ได้
อย่ามัวรอช้านั่งคิดไม่ได้ช่วยยิ่งคิดยิ่งทำให้เครียด

จะช่วยคุณได้ ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ

หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ขอบคุณค่ะ ใช่อะตอนนี้ มาฝากน้องสาว
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปทาครีมกันก่อนเนาะ

สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้ว